พาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
เวลาประมาณสักสองทุ่มเมื่อวานนี้

ไม่รู้ไปเสียหลักมาจากไหนแต่มาเร็วมากนะคะ

หนึ่งในนั้นอาการสาหัสก็คือ
เด็กหญิงวัยเก้าขวบชื่อเด็กหญิงสิริการนะคะล่าสุดน้องเสียชีวิตแล้วค่ะ
คนขับชื่อว่านายสุวิทย์รักการนะคะตำรวจเนี่ยสอบปากคำ
คนขับมากับแฟนสอบปากคำแฟนแฟนบอกว่า
นายสุวิทย์ป่วยเป็นโรคลมชักหรือว่าลมบ้าหมูแล้วอาการกำเริบตอนขับรถค่ะ
รถมันก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนโดยที่ไม่ได้มีการเบรกเลยครับแต่พอตำรวจเขาสอบปากคำแยกกันไง
ไปสอบปากคำนายสุวิทย์คนขับกระบะนายสุวิทย์บอกว่าเขาขับมาจากที่พัก
ในอำเภอเมืองภูเก็ตจะไปจังหวัดพังงาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกถนนลื่นค่ะ
รถเขาก็เลยเสียหลักไม่สามารถบังคับได้ เขานั่งรถมาคันเดียวกันไหม อ่า
พูดไม่เหมือนกันล่ะเออเนี่ยนั่งมาคันเดียวกันแต่พูดไม่เหมือนกัน
ตำรวจเขาก็สงสัยแล้วนะเบื้องต้นก็มีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็รอผลตรวจร่างกายของนายสุวิทย์คนขับกระบะด้วยว่าสรุปแล้วเป็นอาการลมบ้าหมูกำเริบ
รถเสียการควบคุมหรือมีปริมาณแอลกอฮอลในเลือดสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุหรือฝนตกถนนลื่นจริงเดี๋ยวรอตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ